ทหารชุดรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดฉะเชิงเซาก็ได้
สนที่กำลังทั้งตำรวจแล้วก็ฝ่ายปกครองค่ะ

หลังจากได้รับการร้องเรียนมาจากประชาชนค่ะ

หัวหน้าชุดรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดฉะเชิงเทรา
สนที่กำลังชุดสืบสวนตำรวจภูทรเมืองฉะเชิงเซา
และเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองบุกจับการลักลอบเล่นพนันสองจุด
หลังจากที่ได้รับร้องเรียนมาจากประชาชนนะคะ
จุดแรกอยู่บนชั้นสองของอาคารพาณิชย์ตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองฉะเชิงเศร้า
ได้นักพนันห้าคนพร้อมของกลางอีกหลายรายการค่ะ
ส่วนอีกจุดหนึ่งก็เป็นบ้านไม้สองชั้นบริเวณประตูรั้ว
มีไฟนีออนสีม่วงเป็นสัญลักษณ์ตั้งอยู่ที่ถนนมหาจักรพรรดิตำบลหน้าเมือง
โดยนักพนันก็พยายามหลบหนีแต่เจ้าหน้าที่ควบคุมพื้นที่เอาไว้ได้ทันเวลา
จับนักพนันได้อีกนับสิบคนค่ะ
จากการตรวจสอบพบว่านักพนันเกือบทุกคนเป็นกลุ่มที่เคยถูกทหารจับมาก่อนหน้านี้แล้ว
แต่ว่าไม่เข็ดหลาบ ครั้งนี้เปลี่ยนสถานที่เล่นจนมาถูกจับซ้ำอีก
เจ้าหน้าที่จึงนำนักพนันและของกลางทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนให้ดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ